ไปสำรวจตลาดกันบ้างนะฮะก็
เกิดจากเหตุการณ์ป้าทุบรถที่มีรถไปจอดขวาง

ไม่มีคนมาเปิด
กิ้งกองอ้าว พอกดออดไม่มีคนมาเปิดทำอย่างไรดีนะฮะก็เลยต้องโทร

คนในครอบครัว นั่นก็คือนางบุญศรี นะครับ
นางบุญศรีรับสายไหมรับสายสินะฮะรับสายจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับนางบุญศรีกัน
นี่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออก action นะ ค่ะ
เมื่อวานไปสำรวจตลาดก่อนแล้วก็ไปที่บ้านของนางบุญศรีแสงหยกตรการ
อย่างที่บอกไปนะครับว่ากดออดไม่เจอแต่ว่าทีนี้ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับนางบุญศรี
รับฟังถึงความเดือดร้อนว่าคุณพี่บุญศรีมีอะไรที่เดือดร้อนอย่างไร
ป้าบุญศรีก็แจ้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประมาณ สามสี่ เรื่อง ค่ะ
นำตลาดที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างอาคารและจัดตั้งตลาดถูกต้องตามกฎหมาย
ออกไปให้หมดเพราะที่ผ่านมารบกวนผู้อยู่อาศัยโดยรอบ

สอง อยากให้ดำเนินการให้รวดเร็วที่สุด
และสามหากนำตลาดออกไปแล้วไม่อยากให้มีการก่อสร้างตลาดอีก
เพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชน
ต้องการความสงบและพักผ่อน
กรุงเทพมหานครยังมีพื้นที่ว่างอีกมาก
ผู้ว่าคะไปจัดสรรตรงนั้นหน่อย
พื้นที่ตรงที่ดิฉันอยู่ไม่ใช่พื้นที่พาณิชย์

มันมีมานานกว่าสิบปี
แล้ว นี่ทางคุณป้าบุญศรีพูดผ่านสายโทรศัพท์กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแบบนี้
ข้อมูลที่ออกมาก็พลตำรวจเอกอัศวินเปิดเผยกับสื่อว่าได้พูดคุยกับคุณป้าแบบนี้นะครับ
และพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็เลยให้สัมภาษณ์กับสื่อ พูดถึงเรื่องของอดีต ปัจจุบันและอนาคต

เป็นแฮชแท็กคำพูดของผู้ว่ากอทมเลยนะ
อย่าพูดถึงอดีตที่มันชอกช้ำระกำใจ พูดไปก็เจ็บใจเปล่า
นับแต่วินาทีนี้กรุงเทพมหานครจะหาทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตครับ
ฟังเสียงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลาดนี้จะต้องขายไม่ได้ เพราะไม่มีใบอนุญาต ตลาดเถื่อน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ ต้องปิดเลย
ถ้าเขาเขายังไม่ยุติเนี่ยหลังจากเจ็ดวันไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ทางท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยไป ร้องทุกทุกวันน่ะ จนกว่าจะจบ
อย่างเช่นกรณีตลาด หนึ่ง สอง สามอะไรเดี๋ยวกำลังตรวจสอบหนึ่งเนี่ยยังไงก็ผิด สองกับสามเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ว่าผิดหรือถูกสี่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์

ตลาดที่ห้ามันลื้อไปแล้วแต่ว่ามันยังมีร่มเหลืองขายอยู่เดี๋ยวผู้อำนวยการเขตก็ลองไปทำความเข้าใจ
เขาว่าเราเข้าใจแต่คุณต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทของสังคมอยู่ในระเบียบและข้อบังคับ
แต่อันนี้ไม่มีอนุญาต ถ้าขายมีชาวบ้านบอกไปก็คุณต้องรับผิดชอบ
ตลาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคือตลาดอะไรบ้างต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
เพราะเป็นตลาดรอบบ้านของคุณป้าบุญศรีเนี่ยนะฮะหนึ่งตลาดสวนหลวงหนึ่ง
ได้รับอนุญาตก่อสร้างอาคารแต่ไม่ได้ขออนุญาตประกอบกิจการตลาดตามกฎหมาย
ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต สาม ตลาดยิ่งนารา
มาร์เก็ตกับตลาดยิ่งนาราเนี่ยขออนุญาตก่อสร้างเป็นอาคารเชิงพาณิชย์แต่ต้องตรวจสอบว่าค้าขายตามวัตถุประสงค์หรือไม่
และไม่ได้รับอนุญาตจัดตั้งกิจการตลาดนะครับ
แล้วก็ห้าคือตลาดร่มเหลืองเป็นตลาดนัดเก่าที่รื้อแล้ว
แต่กลุ่มผู้ค้ากลับมาขายใหม่
ดังนั้นครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้ว่า
ราชการกรุงเทพมนครชี้แจงตลาดไหนตลาดไหน
อะไรนั้นต้องถูกปิดอะไรหรือเปล่า
สรุปแล้วตอนนี้ สาม ตลาดที่ขออนุญาตไม่ถูกต้อง
ขออนุญาตไม่ครบถ้วน ต้องระงับขายไปก่อน เจ็ด วัน

ค่ะก็คือเป็นมาตรการฟันลงมาเลย
ใช่ครับเท่ากับตลาดสวนหลวงหนึ่งตลาดรุ่งวานิชและตลาดร่มเหลือง
จำเป็นต้องมีคำสั่งระงับการขาย
และจะออกบันทึกแจ้งให้กลุ่มผู้ค้าเตรียมตัวออกจากตลาด
จากอาคารไม่ได้รับอนุญาตก่อสร้างและจัดตั้งตลาดอย่างถูกกฎหมาย
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงไปดูด้วยตาฟันทงทันที
เมื่อวานนี้ฟันทงเช้าวันนี้ตลาดต้องเงียบ
ค่ะ ก็คือดำเนินการต่อไม่ได้
นะครับดังนั้นฮะทางด้านของผู้ค้าเองบอกว่ารู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก
หากเจ็ดวันที่กรุงเทพมหานครปิดตลาด
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้จะไปขายของกันที่ไหน

ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
ผู้ค้าบางคนก็บอกว่าเดือดร้อนหนัก

แต่ผู้ค้าบางคนยังติดตลกได้

วันนั้นผู้ค้าก็บอกไม่พอใจป้าเหมือนกัน

เพราะว่าไม่มีที่ค้าขายนะฮะ

ถ้าปิดปุ๊บข้างถนนเนี่ยเป็นที่นอน

ตอนนี้ของพี่ขายทำงานที่นี่มานานยัง
มาช่วยเป็นลูกจ้างในนี้

ก็ทำมั่งที่ก็กลับบ้านต่างจังหวัดมั่ง
เพราะว่าลูกสาวพี่เรียนอยู่ที่นี่
เพราะบ้านต่างจังหวัดพี่ไม่มีฐานะ

ถ้าเราฝากถึงหน่วยงานรัฐพี่อยากฝากว่ายังไง
อยากให้แบบเรื่องที่จอดรถก็บริหารด้วย
จอดรถนี่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยพูดตรง
เพราะพื้นที่พี่เขามีแค่นี้เอง

ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยไม่ได้ยุ่งกันเลย
อย่างที่พี่ทำอยู่นี่ก็อีกที่หนึ่ง

เป็นเรื่องเป็นอย่างนี้แหละ

ที่บอกว่าได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของคุณป้าล่ะว่ายังไงฮะ
เดือดร้อนหนักกว่าเหมือนกันค่ะ
ทั้งคุณป้าบุญศรีแล้วก็คุณป้ารัตนชัดแสงหยกตรการ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคือมานั่งคุยกันเลยนะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเธอและครอบครัวได้รับการกลั่นแกล้ง
จากเจ้าของตลาดมาโดยตลอดค่ะ
มีอะไรบ้างคุณผู้ชมนี่มันน่าจะเกินกันแกล้งแล้วด้วยนะ

ลอบวางเพลิงหลังบ้าน ปีนเข้ากำแพงจะข้ามเข้าบ้านในยามวิกา
กล่าวหาว่าค้าประเวณีค้ายาเสพติด

ตำรวจไม่เคยช่วยเหลืออะไรได้เลย

คือการทำของเขาที่เขาบอกอย่างนี้
เพื่อให้ประชาชนดูเหมือนว่าเขาทำงาน

หลังจากนั้นก็จะเหมือนเดิมหรือ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารับปากนี่

แล้วเราร้องไปต่อสารเขาก็ได้รับเอกสารความเดือดร้อน
เราร้องไปหลายหน่วยงานในขณะที่เกิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ไม่ได้รับการดูแล
คือร้องไปหลายที่อันที่ได้รับการดำเนินการก็ติดไว้หน้าบ้าน
เต็มหน้าบ้านแล้วส่วนบางส่วนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ก็ยังคงพยายามเดินหน้าใช้กระบวนการทางยุติธรรมต่อนะคะ
และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยคุณป้าทั้งสองท่านยังยืนยันด้วยว่า
หลังจากนี้แม้ว่าตลาดจะขอมาเจรจาพูดคุยหรือเยียวยาที่เกิดขึ้นมาตลอด สิบ ปี ตัวเองและครอบครัวไม่ขอรับข้อเสนอค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เรียกร้องมาตลอดทั้ง สิบ ปี คือการให้ตลาดออกไปจากหมู่บ้านทั้งหมด เพราะพื้นที่
นี้ถูกจัดสรรเพื่อที่อยู่อาศัยเท่านั้นคือคุณป้าก็ยื่นคำขาด
นะครับฟังฝั่งของผู้ว่ากอทมแล้ว
ฝั่งของแม่ค้าแล้วฝั่งของคุณป้าแล้ว
ก็ต้องถามหาเจ้าของตลาดเจ้าของอาคารหน่อย
ถามผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ถามว่าท่านผู้ว่า ท่านเห็นรายชื่อของเจ้าของอาคารแล้วหรือไม่
เห็นนามสกุล แล้ว หรือ ยัง ทั้งเจ้าของที่ และเจ้าของตลาด ใช่ต้อง เห็นนามสกุลแล้ว หรือยัง
เพราะว่ามีนามสกุลดังอยู่ด้วย
ผลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกว่า
ปัจจุบันยังไม่เห็นรายชื่อเจ้าของตลาด
กอทมจะไม่ยึดตัวบุคคลจะเป็นของใครก็ตาม
บังคับใช้กฎหมายให้ถูกต้อง
เจ้าของเป็นใครก็ตาม
ต้องทำตามระเบียบและข้อบังคับตามกฎหมาย
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
จะเชิญทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันด้วย
เจ้าของตลาดกลุ่มผู้ค้าประชาชนในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ
จะมาประชุมหาข้อสรุปร่วมกัน
ปิดตลาดไม่ได้หยุดเฉยจะเชิญแม่ค้าเข้ามาคุยกันด้วยนะฮะ